ที่ขอนแก่นงานนี้เจ้าบ่าวเขาจัดเต็ม
เอาขาวัวสองขาใหญ่หนักเอาไปสู่ขอเมีย
โอ้โห ขา ไม่ใช่ขาหมูด้วยนะ ขาวัวครับ โอ้ มาเป็นขา เออ
ใหญ่มาก ไปดูบรรยากาศโดยรวมกันก่อนกับงานนี้นะครับ
สำหรับขบวนแห่ขันหมากของคุณสุนทรคลังชำนาญเจ้าบ่าวนะ
ยกขบวนไปสู่ขอคุณทิติรัฐสิรินามนตรีเจ้าสาวแล้วฮะ
ไปกันที่โรงแรมชื่อดังในอำเภอ
เมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
นี่ฮะขบวนก็ยาวยิ่งใหญ่แหมโอ้โหมีวงดุรยาง
ตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตึ๊ดชึงตอนแรกนึกว่างานกีฬาสี
แห่ขันหมากค่ะคุณดูดิมาเป็นขาอย่างนี้เลยเหรอ

ทำไมต้องเอาขาวัวไปให้เจ้าสาว

ขา เออใช่เหรอ

ไม่ใช่เรื่องของเรื่องที่นำขาวัวสดสองขาไปสู่ขอนั่นน่ะ
แล้วดูดิน้ำหนักประมาณตั้งสามสิบกิโลกรัมใหญ่เลยนะ
เหตุผลเพราะว่าทางครอบครัวของเจ้าบ่าวเขามีกิจการเปิดร้านอาหารอีสานชื่อดังนั่นเองครับ
อยู่ที่ขอนแก่นนั่นแหละไปลองหาทานกันดูเนาะ
แล้วทีนี้ลูกชายแต่งงานทั้งที

ถ้าเรื่องอาหารอีสานก็ต้องยกให้ครอบครัวของเรา
เราก็เลยต้องจัดแบบนี้ยกขามาเลย

เขาก็เลยต้องยกครัวเคลื่อนที่มาด้วย

มาประกอบอาหารอร่อยแบบสดใหม่ให้เยอะ
ชื่อคุ้นเหมือนโซโลแกนรายการข่าวใส่ไข่
หั่นซอยจุซอยจุก็มี
แล้วที่สำคัญคนที่มาทำให้น่ะ
เชฟนะเชฟมือหนึ่ง

ใส่ดีใส่ดีดีบัวดีบัวไอ้เขียวอย่างนี้
ต้องสดใหม่ด้วยนะมันถึงจะหอมอร่อยจริง

ชิมแล้ว โอ้ยแซ่บ

แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย จ้า แล้วแต่

ท่านบอกว่าเปิดร้านขายลาบก้อยเนี่ยมานานสิบสองปีแล้วนะ

จะเป็นร้านใหญ่ร้านดังด้วยเขาบอกว่าปิ๊งไอเดียนำขาวัวมาร่วมขบวนแห่ขันหมากเนี่ย
มาทั้งรถตู้ตกแต่งในสไตล์วินเทจเนี่ยตั้งใจจริง
จะมอบให้เป็นของขวัญลูกสะพ้าย ทำไมรักมากไม่ชอบมาก
ไม่ทำอย่างนี้ให้หรอกนะ ชื่อร้านเขา สีก้อยเฝ้า
สีก้อยฟ้าว สีก้อยฟ้าว สีก้อยเฟี้ยวสีก้อยฟ้า
ฟ้าว
คุณผู้ชมครับงานแต่งนะเราก็ขอแสดงความยินดีด้วย
และถ้าแปลกอย่างนี้เราก็ยิ่งอยากจะนำเสนอ
ถูกต้องแล้วยังไงก็ยินดีด้วยกับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ